เอาล่ะไปดูคลิปกันบ้างอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าเวทีดนตรีนะคะ
เหตุเกิดตอนกลางวันเลยเป็นกลุ่มชายรวมแล้วเนี่ยประมาณสิบ
ทำร้ายผู้ชายคนเดียวคือรุมสิบรุมหนึ่งว่าง่ายนะ
เลือดอาบเลยค่ะไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ

โอ้โหนี่ฝุ่นตลบเลยนะเนี่ย นี่งานแสดงดนตรีใช่ไหม
ถ้าดูในคลิปนี่ตรงที่รุมกันอยู่ตรงนั้น
ไม่รู้เลยว่าสิบหรือยี่สิบคือนับสิบอะ
นับไม่หมดนะคะนี่เป็นคลิปที่คนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
เขาไม่เปิดเผยชื่อนะเขาก็โพสต์ภาพ
เหตุการณ์หน้าเวทีแสดงดนตรีในงานของชาวบ้าน
ที่อำเภอนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานี
เหตุการณ์กลางวันเลยค่ะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองสดร้อน
ก็จะเห็นว่าชายมากกว่าสิบคนรุมทำร้ายผู้ชายคนเดียว
และดูเหมือนว่าอายุเนี่ยคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยสี่สิบหรือห้าสิบปีขึ้นไปแล้วนะ
ก็คืออาวุโสแล้วอะแต่คนรุมเนี่ยวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ
ชายคนดังกล่าวเนี่ยโอ้โหถูกรุมซะจนเลือดอาบใบหน้า
เจ้าหน้าที่ต้องรีบมาจับแยก
ส่วนชาวบ้านเนี่ยนะคะเนี่ยพาผู้ชายคนนี้เนี่ย
ออกไปหลังเวทีเลยค่ะแล้วก็มีพลเมืองดีมาช่วยกันประถมพยาบาล

มาทำร้ายคนไม่มีทางสู้อย่างนี้ได้ยังไงนะคะ
ชาวเฟสเห็นคลิปนี้ค่ะก็มาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลย
ส่วนใหญ่ก็ประนามการกระทำนะคะ
แต่ก็มีบางส่วนมาอธิบายถึงสาเหตุที่ชายคนนี้เนี่ยถูกรุม
เป็นเพราะว่าเขาเมาเมาแล้วทีนี้ก็ไปมั่วไปลวนลามผู้หญิงหลายคนค่ะ
คอมเมนต์ก็บอกว่าชายคนนี้มีการไปจับหน้าอกผู้หญิงคนนึงด้วย
สามีเขาทนไม่ได้ไงก็เลยกลายเป็นเหตุในคลิปนี่แหละ

ก็ทราบว่าทางตำรวจสพนาจรวยเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว

ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไปนะคะ
วันหลังเจอเหตุการณ์แบบนี้แนะนำนะคะ

ไม่ต้องลงแรงลงทุนลงมือลงเท้าเองค่ะ
โทรเรียกตำรวจกริ้งเดียวให้เขาจัดการไป
เรื่องจะได้ไม่เข้ามาถึงตัวด้วย